เอาจริงนะช่วงนี้ก็ยังมีฝนอยู่
เพราะว่าทางกรมอุตุก็มีการคาดการณ์เรื่องของฝนตก
ทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง
ส่วนภาคอื่นอย่างภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้
กรมอุตุคาดการณ์ว่าวันนี้จะตก หกสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ดังนั้นพาไปดูบรรยากาศกันหน่อยคุณผู้ชม
นี่เป็นภาพที่หัดใหญ่เมื่อวานค่ะ

แล้วคุณทัศนัยดูเสาไฟฟ้ามันหักโค้นลงมาค่ะ
โค้นลงมาทั้งหมดสี่ต้น
แล้วคิดดูนะจังหวะที่เสาไฟฟ้าโค้นเนี่ย
มีรถคันหนึ่งจอดติดไฟแดงอยู่
แล้วในรถคุณทัศนัยมีหกชีวิตค่ะ
สายไฟเนี่ยมันพาดอยู่บนหลังคารถเห็นคันนี้ไหมคะเนี่ย

แล้วทุกคนอยู่นิ่งในรถไม่กล้าทำอะไร
แม้กระทั่งจะเปิดประตูมาเพื่อหนี

ว่าถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นมาไฟมันจะช็อตหรือเปล่า
นี่คือเป็นเสาไฟฟ้าที่สี่แยกสนามบินนอกถนนเพชรเกษม
ตัดสายสนามบินนะคะที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ดูสิเสาไฟฟ้ามันซุดตัวแล้วมันก็หักโค้นลงมา
โค้นสองต้นเอียงต้นหนึ่ง
แล้วก็มีเสาไฟที่เป็นเสาไฟสองทางล้มมาอีกหนึ่งต้น
สายไฟมันก็พาดกลางถนนแบบนี้
หลังคารถรถมิซูบิชิสีดำคันนี้
ทะเบียนขอไข่ลอลิงสองเจ็ดหกหกสงขลา
สายมันมาพาดอยู่ตรงกระจกหน้าคุณทัศนัย

แล้วหกคนที่อยู่ในรถเนี่ยนะคะเป็นผู้ใหญ่สามคน

แล้วทุกคนก็ตอนนั้นฝนมันก็ตกอยู่ไง
เปิดมาเนี่ยไม่รู้ว่าไฟจะดูดหรือเปล่า
อยู่ในรถแบบนั้นนี่เกือบยี่สิบนาทีนะคะ
ท้ายที่สุดถามคือเอ๊ะเขาออกมาได้ยังไง
นี่เห็นรถไหมคะนี่รถตำรวจนะเนี่ย
ตำรวจไปช่วยหกชีวิตค่ะ

ก็คือดาบตำรวจคมสรรบุตรดาผู้บังคับหมู่
งานป้องกันปราบรามสภหาดใหญ่
คือพอดีขับรถผ่านมาคุณผู้ชมเห็นแบบนี้

วิธีการของเขาคือพยายามที่จะให้คนที่อยู่ในรถเนี่ย
ออกมาทางประตูด้านหลัง แต่ทีนี้คุณผู้ชม

คือเราอาจจะไม่ได้มีให้คุณผู้ชมเห็นนะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐประจำจังหวัดสงขลาเนี่ย
ถ่ายภาพอยู่ไง คุณผู้ชมตอนแรกเราก็จะถ่ายมาให้คุณผู้ชมดู
แต่ว่าฝนมันตกหนักจน กล้องเนี่ยกล้องมันโดนฝนไงคะ
แล้วภาพชุดนั้นมันก็หายไปเลยเราพยายามกู้คืนมาแล้วแต่ก็
มันมันพังอะค่ะผู้สื่อข่าวของเราเล่าให้ฟัง
บอกว่าดาบตำรวจคมสรรเนี่ยค่อยอุ้มทีละคนออกมาจากรถ
แล้วก็เป็นวินาทีชีวิตส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้เนี่ย
คือตอนที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหาดใหญ่เนี่ยนะคะ
มาตัดกระแสไฟฟ้าตัดสายไฟที่ขวางถนนออกแบบนี้
คิดว่าน่าจะมีการซ่อมแซมเสร็จ
เคลียร์พื้นที่เคลียร์ช่องทางการจราจรได้ภายในคืนนี้นะคะ
แล้วก็การจราจรบริเวณสี่แยกเนี่ยสัญจรได้ตามปกติแล้วนะคะ